รายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อยที่ถูกเรียกมาติดทีมชาติในเกมที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีน
ครับเบื้องต้นเนี่ยประกาศออกมา ยี่สิบหก คนก่อนตัดตัวอีกสามนะครับ
ก็ไปไล่เรียงกันตามตำแหน่งดีกว่านะครับประกาศมาสักประมาณบ่ายสอง
ตัวที่ขาดเนี่ยก็เน้นไปที่สี่คนหลักที่ไปเล่นอยู่ต่างประเทศก่อน
สรุปแล้วมาสามขาดหนึ่งคือขาดธีรทรบุญมาทัน
ก็คือบอลถ้วยถ้าเทียบเท่าบ้านเราก็คือฟุตบอลลีกครับ
ครับเอาล่ะไปดูกันหน่อยนะครับแต่ละตำแหน่งว่ามีใครกันบ้างนะครับ
เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูครับก็นำมาโดยกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ก็คือศิวลักษ์เทศสูงเนินและชัดชัยบุตรพรมครับ
ประตูไม่ติดนะเพราะว่านี่ถือว่าสามคนนี้เขาดีสุดจริงสามทีมชั้นนำนะครับ
ส่วนกองหลังนะครับในตำแหน่งเซ็นเตอร์เนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ
หลักก็มากันครบนะครับพรรษาเหมวิบูลเฉลิมพงศ์เกิดแก้วยังเป็นแกนหลักนะครับ
ส่วนแบ็คซ้ายก็มีพิรพัฒนโนชายาและคิวินดีโรมรำ
เสริมด้วยกรกฎวิริยะอุดมสิริจากบุรีรำยูไนเต็ดที่กำลังฟอร์มดี
ขณะที่แบ็คขวายังไม่มีชื่อของทริสตองโดและฟิลิปโลเลอร์

ใช่ก็เล่นได้หมดนะครับว่าถนัดสองเท้าแล้วก็เป็นคนที่เลี้ยงตัดเข้าในยิงได้

อะมาดูกองกลางกันบ้างนะครับ น่าสนใจนะ เพราะว่ารายวัชเนี่ยตัดสินใจเรียกทางด้านชนาธิปสรงกระสินธ์มาเสริมกำลัง
แล้วก็ชุดเดิมเนี่ยก็ยังมีอยู่ครบนะครับมีธิติพันธ์พ่วงจานูรูศิลยาเกมบรินผาลามงคลทศกรัยและจักรพันธ์แก้วพรม
ส่วนที่น่าสนใจในคนนี้ครับยังหล่อชาริวชะปุ๋ย
อันนี้หล่อจริงเพราะว่าล่าสุดยิงสองประตู ให้เมืองทองชนะชัยนาท โอ้หล่อมาก

แล้วก็อีกหนึ่งคนที่อยากให้กลับมากันเนี่ยก็อยากจะลองดูก็คือ
สหรัฐอยู่เย็นหายเจ็บแล้วยังไม่ได้เรียก

เป็นมิดฟิลตัวรับที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับนบพลนะครับ
ส่วนตำแหน่งกองหน้าก็มีธิรสินแดงดาซีโรชัดทอง
พร้อมทั้งเรียกเจนรบสัมภาวดีติดทีมชุดใหญ่ครั้งแรกนะครับ
ก็มีชื่อเป็น ยี่สิบหก คนสุดท้ายของทีมชาติไทยชุดนี้นะครับ
ทีมชาติไทยก็มีกำหนดรายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา
กันหน่อยถึงเรื่องของเกมอุ่นเครื่องนะครับ
ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติจีนนะครับ
ในวันเสาร์ที่ สอง มิถุนายนนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมกันเลยนะครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเกมก็จะคิกออฟในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีนั่นเองนะครับ